ประชาชนที่เดินทางกลับเข้ามายังกรุงเทพมหานคร
อกจากจะหอบฮิ้วสัมภาระที่มีจำนวนมากแล้วนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ต้องมีของฝากที่ฮิ้วติดไม้ติดมือกันมาด้วย
เราไปติดตามบรรยากาศในเรื่องนี้จากรายงานของคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์กันค่ะ
หอบหิ้วกันมาเต็มไม้เต็มมือ
กระสอบข้าวสารของฝากรังกระดาษและกระเป๋าใส่สัมภาระ
หลังจากกลับบ้านไปพักผ่อนกับครอบครัวกันมาจนเต็มอิ่มในช่วงเทศกาลปีใหม่
ได้น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูมาครับ
ก็มีไข่เค็มครับ ไข่เค็มไชยาครับ
เอากลับมาฝากคนที่กรุงเทพอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ครับก็เพื่อน

แต่พี่สาวสองคนนี้เก็บผักสวนครัวติดไม้ติดมือกลับมาจากบ้านด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมะละกอดอกแคร์และสะเดา

ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีกหลายมื้อเลยทีเดียว
ค่ะ คราวนี้เรากลับมาจากบ้านเราอะไรมาบ้างอะคะ เอา
เดากับถั่วน้ำพริกแม่ตำให้ค่ะ

ให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าอะไรมันเป็นอย่างนี้ค่ะ

อกจากของฝากจากบ้านเกิดที่นำติดไม้ติดมือกลับมาด้วยแล้ว
ทุกคนยังกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มค่ะ
เพราะการได้กลับบ้านไปหาครอบครัวหรือคนอันเป็นที่รัก

และพร้อมที่จะกลับมาทำงานในปีใหม่ค่ะ
ไปเยี่ยมลูกค่ะพ่อแม่
พอกลับไปคราวนี้เราได้ใช้เวลาได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกับคนที่บ้านบ้างคะ

ก็ได้ไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้กับครอบครัวครับ
ถ้าเราได้อยู่กับครอบครัวมันก็มีค่ามากแล้วค่ะ
ก็ดีใจที่ได้เจอญาติพี่น้องก็คิดถึงครับ
อีกกว่า สี่ เดือนถึงจะมีวันหยุดยาวอีกครั้งในช่วง
ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า
จะกลับบ้านไปหาครอบครัวอย่างแน่นอน
เพราะการกลับบ้านเป็นเหมือนยาวิเศษที่ช่วยทำให้มีแรง
มีกำลังใจเพื่อสู้กับอุปสรรคที่จะเข้ามาค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน